ลองคิดดูเล่นตามข่าวนี้ไปด้วยนะฮะ
ถ้าเรานั่งอยู่ที่บ้านของเราดีอยู่ดีมีคนร้าย
วิ่งหนีการจับกลุ่มของตำรวจมาถือปืนมาด้วย
แล้วก็บุกเข้ามาถึงบ้านเราแล้วจับเราเป็นตัวประกัน

จริงทำตัวไม่ถูกเลยนะ

คุณยายบอกว่าเพราะดูหนังฝรั่งเยอะ
โดนหนังจี้จับตัวประกันอะไรแบบนี้ยายก็เลยรอดมาได้

เดี๋ยวท่านผู้ชมจำไว้นะฮะว่าคุณยายเขาทำยังไงนะครับ

ในพื้นที่สพนหานอุดรธานีครับ

เพราะว่ารู้มาว่าไปกบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพอไปถึงบ้านหลังนี้
อ่าปรากฏว่าเป็นเล้าไก่นะครับเจอผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าคว้าปืนสั้นเก้ามม วิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามแล้วมีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกยิงสวนไปหกนัดนะ
เจ้าหน้าที่ก็ยิงสวนไปด้วยนะครับ ปืนถูกขาผู้ต้องหาคนนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่ว่าไม่ยอม ยังวิ่งต่อ
วิ่งหนีไปถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีคุณยายสองคนเขาอยู่ที่นั่น แล้วก็จับคุณยายเป็นตัวประกัน
ตำรวจก็ล้อมจับคนร้ายที่สุดแล้ว ทนแรงกดดันไม่ไหวนะไม่ยอมมอบตัวนะ ยิงตัวตาย
นี่ยิงตัวตายในบ้านของคุณยายเลยนะครับค่ะแม่อันนี้เป็นสรุปสั้นแต่เดี๋ยวลงรายละเอียดหน่อยนะครับว่า
ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็หนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ชื่อนายเอ็ดดี้นะครับ
ยิงต่อสู้แล้วก็หนีตำรวจถือปืนไปด้วยวิ่งไปด้วย
จนไปถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานนะครับ
หลังจากที่กบดานที่ล้าวไก่นะครับ วิ่งมาคือวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนี่ฮะ
ตำรวจก็วิ่งตามค่ะแล้วไปถึงบ้านหลังเนี้ยนะครับ
ปรากฏว่ามีคุณยายหนูจรกับคุณยายสอนเป็นเพื่อนบ้านกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน
เพราะว่าเป็นร้านขายของชำนี่ครับนายเอดดี้เห็นคุณยายสองคน
ก็ไปกระชากเสื้อมาเลยนะครับจนคุณยายที่ชื่อสอนเนี่ยล้มลงนะ
แล้วนายเอดดี้ก็ใช้มือขวาล็อกคอคุณยายหนูจรใช้ปืนจ่อเข้าที่หน้าเลยนะ
เหมือนในหนังเลยอย่างนี้จ่อเข้าที่หน้าเลยล็อกคอไว้
ระหว่างนั้นคุณยายหนูจรขัดขืน มีการยื้อยุดฉุดกระชากกับคนร้าย
คุณยายหนูจรล้มลงไปนอนกับพื้นอีกคนนึงนะฮะลงไปนอนกองทั้งสองคนเลยนะครับ
หลังจากนั้นนายเอดดี้ก็หนีขึ้นไปในตัวบ้านอ่า
แต่ทีนี้คงจะหิวอะคงจะหิวจัดมาเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นร้านขายของชำเห็นไหมฮะก็ไปหยิบนมหยิบน้ำในตู้เย็นมากิน
จนตอนนั้นตำรวจมาถึงครับตำรวจตามมาถึงนะครับอ่า
เอดดี้จากที่อยู่แถวข้างในที่เป็นร้านขายของชำก็วิ่งหนีขึ้นไปบนบ้าน
บ้านมีสองชั้นนะครับตำรวจก็ปิดล้อมเอาไว้พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วนะ
เพื่อให้มอบตัวแต่นายเอดดี้ไม่ยอมอืมยิงตัวตายฮะค่ะ
ยิงตัวตายในที่สุดฮะไม่ยอมให้จับนะครับโอ้โหฟังแล้วแบบอืม
หนึ่งล่ะโอ้โหไปทำอะไรผิดมาขนาดไหนถึงขั้นแบบไม่ยอมแล้วต้องยิงตัวตายขนาดนี้
กับสองคุณยายสองคนนี้เนี่ยจังหวะที่ถูกคนร้ายจับแล้วเอาปืนเจาะหัวด้วยเนี่ย
รอดมาได้ยังไงวันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับไปเจอกับคุณยายทั้งสองคนเลย
ชื่อคุณยายหนูจรบุตรเนธ อายุเจ็ดสิบเอ็ด กับคุณยายสอนศรีชำนาญอายุเจ็ดสิบเจ็ด
คุณยายทั้งสองบอกว่าตอนที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกันเนี่ยนะแล้วเอาปืนจี้ด้วย
ทีแรกคิดว่าต้องตายแล้วล่ะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยนายเอดดี้เนี่ย
วิ่งถือปืนเข้ามาแต่ว่ายังมีสติแล้วยายบอกว่าจำได้
เคยดูทั้งหนังไทยทั้งหนังต่างประเทศ นี่ ยายเล่าให้ติฟัง โอ้นี่ไง
นี่ดูมาแล้วหนังไทยก็ดูหนังต่างประเทศก็ดู คุณยายเก่งนะ
จี้ตัวประกันเนี่ยยายดูมาหมดแล้วก็เลยรอดชีวิตมาได้นะ
เดี๋ยวฟังที่ยายเล่าให้ติฟังดีกว่าว่ารอดมาได้ยังไง
เอาเห็นปืนเขานะจ้าเห็นปืนเขามาเจาะเนี่ย
เขาก็กอดคอยายค่ะกอดคอมีมีปืนเนอะ
บัดนี้บัดมือข้างหนึ่งแกมีปืน บัดแขนข้างหนึ่งแกนั้นสักคั่วเอาเราเนี่ยนะ
แล้วแม่ว่ายายตายแล้ว หลับตาเลย ยายหลับตาเลยแม่ วันนี้กูเป็นวันตายของกู

ค่ะยายบอกว่าคือยายก็นิ่งยายก็หลับตา
โชคดีคนร้ายมันมันไม่ทำอะไรต่อใช่ไหมมันคงจะหิวอะมันก็วิ่งไปเอานม
เอาน้ำอะไรในตู้เย็นกินก่อนนะครับก่อนที่ตำรวจจะมาคุณยายทั้งสองคนบอกว่า
รอดชีวิตมาได้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านแล้ว
เพราะว่านอกจากรอดชีวิตแล้วคนร้ายยังมายิงตัวตายในบ้าน
ใช่ใช่ ต้องทำบุญแล้วล่ะทีนี้ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนายเอ็ดดี้นะครับ
ไปเจอเพื่อนบ้านนะบอกว่าวันเกิดเหตุตำรวจมาซุ่มจับนายเอดดี้ที่บ้าน
เอดดี้ก็หนีไปแถวเล้าไก่นะครับตำรวจถึงตัวก็ยิงสู้แล้วก็วิ่งหนีไป
ถือปืนไปด้วยนะซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าช่วงที่หนีกันเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนยิงใส่กันแบบสนั่นเลย
ยินเสียงปืนห้านัด
แม่มันสิไปจับประตูแม่มันสิเข้าไปเฮียนมันก็เข้าไม่ได้
ก็เลยแรงคนทางรถไปหาตาถม

บ๊ายบายแล้วมันจะไปไปไป
ไปหอดเขาแลนน้ำทางคู่หวยไปเลย

ขึ้นหลังเสียเพิ่นลงมาได้อยู่ห่วยเนาะอยู่ตรงหน้ายายสิบเอ็ดอยู่ห่วย ก็เลยอัน ผมขึ้นหลังเสียแล้วผมลงมาได้คันผมบ่เฮ็ดจังซี่ล่ะผมสิหา
เพื่อนบ้านบอกว่านายเอดดี้เนี่ย

ขึ้นหลังเสือแล้วผมลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปถามคุณแม่

หนีตำรวจแล้วไม่ยอมให้จับกลุ่มเนี่ย
แม่บอกว่าพฤติกรรมของลูกชายนะที่
ยิงตัวตายก็อาจจะมาจากที่ก่อนหน้านี้เขาเคยบอกกับแม่ว่า
ยังไงเขาก็จะไม่ยอมให้ตำรวจจับ
ถ้าตำรวจจะจับที่สุดแล้วเขาจะฆ่าตัวตาย

ส่วนเรื่องยาเสพติดแม่บอกแม่ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ลูกชายแต่งงานก็ไปอยู่กับภรรยา
แต่รู้ว่าลูกชายหนีประกันคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นอยู่
แม่เองเนี่ยยังเคยเอานาสิบเจ็ดไร่ไปค้ำประกันไว้ในชั้นศาล
แต่คดีนั้นมันคือคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แต่เรื่องยาเสพติดแม่บอกแม่ไม่รู้